เป็นน้องวัยเก้าขวบน้องปั่นจักรยานแล้วก็เอาเงินไปจะไปซื้อขนม
เมื่อวานนี้ปรากฏว่าน้องหายตัวไปทิ้งร่องรอยคือจักรยานกับเงินหล่นอยู่กลางถนน
คุณแอนน้ำฝนเนี่ยโพสต์เอาไว้บอกว่าตามหาเด็กหายเนี่ยนะคะ
ซึ่งเด็กคนนี้หายไปตอนประมาณสี่โมงเย็นของเมื่อวานนี้
พิกัดก็คือแถวเขาพระที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา
บอกหมดเลยน้องใส่เสื้อสีแดงกางเกงน้ำเงินแถบขาว
ตัวดำผอมน้องชื่อว่าน้องต้นแล้วก็อธิบายด้วยนะคะ
บอกว่าน้องขี่จักรยานออกไปซื้อขนมแถวบ้านคนเดียว
ที่บ้านก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมน้องยังไม่กลับอีกไปนานผิดปกติ
เลยออกไปดูเจอแต่รถจักรยานกับเงินเนี่ยหล่นอยู่ตรงถนนปากทางเข้าบ้าน
ตัวน้องเนี่ยไม่รู้หายไปไหนที่บ้านก็เลยออกตามหากันทั่วทุกที่
ที่คิดว่าน้องจะไปนะคะคือหากันทุกซอกทุกมุมจนยังไม่เจอ
ค่ำมากแล้วด้วยแล้วปกติเนี่ยจะมีพี่พาน้องไปตลอด
แต่ว่ารอบนี้พี่นั่งกินข้าวอยู่เลยไม่ได้พาน้องไป
แล้วก็เห็นว่าร้านนะคุณใกล้บ้านมากร้านห่างไม่ถึงร้อยเมตรจากบ้านนะคะ
ทีนี้น้องก็เลยไปซื้อคนเดียวเพราะว่าน้องไปซื้อเป็นประจำ ครับ
เป็นห่วงน้องมากไม่รู้อยู่ที่ไหนตามหากันทั้งคืน
และน้องเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เพราะว่าเขาบอกว่าน้องเป็นเด็กพัฒนาการช้า
แล้วก็แจ้งพิกัดไว้นะฮะหายไปสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
แถวบ้านพิกัดเขาพระอำเภอรัฐภูมิจังหวัดสงขลานี่แหละฮะ
ใช่ค่ะ คนก็ออกตามหากันใหญ่เลยนะ
ออกตามหาสิเพราะเขาบอกว่าเนี่ยกล้องวงจรปิดหายากในซอยนี้
เป็นซอยที่ไม่ค่อยมีบ้านคนค่อนข้างเปลี่ยวเลยแหละ
แล้วร้านที่น้องไปมันไปได้สองทางลัดเลาะไปทางป่ายางข้างบ้าน
ขี่จักรยานออกไปตามถนนลาดยาง ครับ
แล้วเนี่ยถ้าเกิดตามหาน้องเจอจะมาอัปเดตคุณเชื่อไหม
พอโพสต์เนี่ยนะคนแชร์โพสต์นี้เยอะ
แล้วก็ให้คอมเมนต์ให้กำลังใจขอให้เจอน้องโดยเร็ว
มันมีข้อน่าสงสัยนะเพราะว่ารถจักรยานของน้องก็ยังอยู่ล้มอยู่นะฮะ
เงินก็ตกอยู่แถวนั้นแล้วตัวเด็กไปไหน
นี่คือคนโพสต์เขาก็บอกนะปกติน้องจะไม่ทิ้งเงินแบบนั้น
ถ้าเกิดน้องไปซื้อขนมจะไม่ทิ้งเงินแน่นอน
ทีนี้คุณผู้ชมทุกคนก็ให้กำลังใจ
เมื่อตอนหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาก็มีโพสต์อัปเดตเนี่ยนะคะ อืม
ซึ่งหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยทางโพสต์เนี่ยเขาอัปเดตเอาไว้
บอกว่าน้องไม่อยู่แล้วคือเจอน้องแล้วแต่ว่าน้องเสียชีวิตแล้วนะคะ
ซึ่ง น้องจมน้ำเสียชีวิตค่ะที่เบาะน้ำระหว่างทางจากบ้านที่จะไปร้านค้า
ญาติเขาก็กำลังจะไปแจ้งความคนหาย
ทีนี้แวะมาดูนี่แวะมาดูมาหาระหว่างทางที่น้องจะไปซื้อขนม
เจอค่ะคุณผู้ชมเป็นกางเกงของน้องเนี่ยถอดทิ้งอยู่ริมเบาะน้ำของหมู่บ้าน
นี่ค่ะกางเกงนี้เลยทีนี้พอญาติญาติหาก็เจอศพน้องอยู่ที่ใต้น้ำตรงริมขอบบ่อ
ก็คือคิดว่าน้องคงจะลงไปเล่นน้ำแล้วก็จมน้ำเสียชีวิตนะคะเนี่ย
ก็เป็นข่าวเศร้าเป็นข่าวสะเทือนใจนะคะ คือทีมข่าวของเรา

เดี๋ยวลงพื้นที่ไปช่วยกันค้นต่อปรากฏตอนเช้าก็รับแจ้งข่าวน่าสลด
แบบนี้แหละฮะว่าน้องจมน้ำจมท่าเสียชีวิตนะ

ช่วงนี้ต้องดูแลลูกหลานอย่างใกล้ชิดนะ
เหตุการณ์เด็กหายออกจากบ้านแล้วท้ายที่สุดเป็นข่าวสลดเนี่ย
มันก็มีมาอย่างต่อเนื่องนะครับ